ใกล้แล้วสินะฮะอีกวันเดียวก็จะออกสลากินแบ่งรัฐบาลกันแล้วนะครับ
เพราะพรุ่งนี้ สิบหก ธันวาคมถือว่าเป็นงวดสุดท้ายของปี สองพันห้า
หลายคนก็ไปจดจ้องตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่าง
พาไปหลายที่เหมือนกันนะครับไปที่ปราจีนบุรีกันก่อน
ที่นี่มีเรื่องแปลกนะฮะมีอะไรแปลกโผล่ออกมากลางต้นกล้วยคุณดูสิ
อันนี้แปลกจริง คือมันโผล่ออกมาโดดเดแบบนี้เลยนะฮะ
ที่บ้านของคุณยายบุตรทองวันนะฮะบอกบ้านเล็กที่กันก่อน

บ้านเลขที่ สามสิบแปด หมู่ หก ตำบลย่านรีอำเภอกบินบุรีนะครับ
ก็มีต้นกล้วยหอมประหลาดออกปลีและเครือกลางต้น
ชาวบ้านรู้นะฮะต่างพากันนำมาเลยครับทูบเทียน
ของกราบไหว้ของบูชาเพื่อมาขอโชคขอลาบนะฮะ
ที่ขาดไม่ได้ก็คือแป้งหอมชาวบ้านนำมาทาถู
ทาถูรูปไปที่ต้นกล้วยเพื่อขอเลขจากต้นกล้วยประหลาดต้นนี้นะครับ
อกจากนี้อาจารย์เริงหมอศัยศาสตร์ชื่อดัง
เมื่อกี้เห็นอาจารย์เริงใช่ไหมทำพิธีอยู่นะครับ
ทำพิธีนำกระมังพลาสติกใบใหญ่มาทำน้ำมนต์นะฮะ
หลังจากที่อาจารย์เริงทำพิธีหยดน้ำตาเทียน
ลงในน้ำในกระมังในน้ำมนต์เนี่ยนะฮะ
อาจารย์เริงก็ใช้ไม้เท้าชี้ไปที่ต้นกล้วย
อันนี้หยดน้ำตาเทียนก่อนจากนั้นชี้ไปที่ต้นกล้วย
แล้วก็บอกกับนี่ชาวบ้านบอกว่า เห็นไหม เห็นใช่ไหมนะฮะ
จากนั้นอาจารย์เริงก็หยดน้ำตาเทียนลงในน้ำอีกนะครับ
ชาวบ้านก็ส่องแล้วคุณดูสิชัดเจนอะไรขนาดนี้เลยนะฮะ
ชาวบ้านบอกว่าแทบไม่ต้องแบบว่าเบิ่งตามองเลย
ธรรมดาก็เห็นตัวเลขแบบนี้แล้วนะครับ
นี่ก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะฮะ
ไปดูบรรยากาศอีกที่หนึ่งครับที่อ่างทองนะฮะ
ที่สวนป่าบ้านเสาตำบลสาวร้องไห้อำเภอวิเศษชายชาญนะครับ
เมื่อวานนี้มีชาวบ้านและก็นักเสี่ยงโชคจำนวนมาก
ไปร่วมทำบุญเลี้ยงพระพร้อมจ้างสาวงามมาทำการรำบวงสวง
แล้วก็นำเครื่องเส้นไหว้จำนวนมากมาถวายแม่แก้วเรือนทอง
ตะเคียนในห้องกระจกติดแอร์นะครับ

ประชาชนทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่ก็มากราบไหว้

อกจากนี้ผู้ที่ถูกรางวัลงวดที่ผ่านมาได้จ้างนางรำ
โขนลิเกละครกลองยาวมารำแก้บนนะครับ

ซึ่งแน่นอนงวดนี้ชาวบ้านก็ไม่พลาดนะฮะ
นำโทรศัพท์มือถือมาถ่ายมาซูมดูในขันน้ำมนต์นะฮะ
เพื่อดูว่าเป็นเลขอะไรนะครับ
น้ำตาเทียนหยดสวยจังเลยตรงนี้
แล้วก็แม่แก้วเรือนทองถือว่าเป็นต้นตะเคียนขนาดใหญ่นะครับ
แล้วก็สีของท่อนตะเคียนดำเลยคุณ
ดำมันวาวตลอด ตลอดต้นตลอดท่อนเนี่ยนะฮะ
หลดปลายเลยชาวบ้านนำแผ่นทองมาปิดโดยรอบท่อนตะเคียน
จนเป็นสีเหลืองทองอร่ามแบบนี้นะครับ
ความยาวของตะเคียนท่อนนี้คือ สิบสอง เมตรนะครับ
ไปต่อกันที่จังหวัดกำแพงเพชรฮะ
ที่นี่ชาวบ้านมากราบไหว้บูชาไอ้ไข่
แกะสลักจากไม้ต้นคูณ
ไอ้ไข่เนี่ยสูงไม่มากนะครับสูงหนึ่งเมตร
โดยข้างในท่อนไม้เนี่ยนะฮะที่แกะสลักเป็นไอ้ไข่เนี่ยคือบรรจุหุ่นไอ้ไข่จากจังหวัดนครศรี
ธรรมราชของแท้เข้าไปภายในไอ้ไข่ไม้คูณด้วยนะครับ
ชาวบ้านได้โชคได้ลาบติดต่อกันมาแล้วหลายครั้งนะครับ
ผู้โชคดีก็มาแก้บนด้วยการนำลิเกมาจัดแสดงให้
มีการรำถวายต่อหน้าไอ้ไข่นะครับ
แล้วก็นางเอกลิเกก็ไปจุดประทัด หนึ่งพัน นัด
ชาวบ้านก็ตามนางเอกลิเกไปนะฮะ
จุดเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเลขปลายประทัดเนี่ยคืออะไร
นี่จุดอยู่ปั้งแล้วนางเอกลิเกเขาก็โชว์นะคุณนะ
ให้ดูกันหน้าจอไปเลยนะฮะ
ไปอีกที่หนึ่งครับที่ชัยนาธนะฮะที่วัดทรงเสวยอำเภอวัดสิงห์
ที่นี่ครับก็มีรูปปั้นไอ้ส้มฉุนนะฮะมีความสูงถึงสามเมตร
โดยมีชาวบ้านที่ศรัทธาเดินทางมาร่วมพิธีคือเขาจัดพิธีบวงสวงรูปปั้นนี้นะครับ
โดยรูปปั้นยักษ์ไอ้ส้มฉุนมีผู้เคารพสัทธาจัดสร้างแล้วก็มาถวาย
ซึ่งเป็นรูปปั้นในอากับกิริยาที่คนทั่วไปคุ้นตาก็คือไอ้ส้มฉุนยืนดูดนิ้วแบบนี้เลยนะครับ
สวมเสื้อผ้าตามภาษาเด็กสมัยโบราณนะครับ
เมื่อมีคนนำไอ้ส้มฉุนยักษ์มาถวายแล้วทางวัดก็ต้องมาระดมความคิดกัน
ญาติโยมนะฮะเราจะยังไงต่อดีนะครับน่าจะต้องมีของคู่กายให้ไอ้ส้มฉุนนะฮะในขณะที่เท่าเทียมกัน
นี่ก็คือนี่ครับย่ามยักษ์สีแดงคู่ใจเลยละกัน
ย่ามนี้นะฮะมีการลงอัคระเลขยันเพื่อความขลังและเป็นสิริมงคลด้วย
โดยอาจารย์ได้เขียนคำว่ารวย หนึ่งหกแปด ซึ่งเป็นเลขมงคลไว้ที่ย่าม
แล้วก็ตั้งชื่อว่าย่ามยักษ์ดูดทรัพย์ ซึ่งก็เป็นที่แน่นอนนะครับ
บรรดาเซียนตัวเลขก็กรูเข้าไปถ่ายรูปนะฮะทั้งคำที่เขียนว่ารวย
เพื่อจะนำไปเสี่ยงโชคนะครับเพราะว่าไอ้ส้มฉุนเนี่ยทำสถิติ
เก็บสถิติกันด้วยนะให้โชคมาแล้วประมาณสามสิบงวด
นี่ชาวบ้านก็นอกจากไปถ่ายรูปแล้วก็ไปแตะรูปปั้นไอ้ส้มฉุน
บางคนก็ขอไปรูปคลำย่ามยักษ์สีแดงนิดหน่อย
จะได้ดูดทรัพย์ดูดทรัพย์เข้ามาในกระเป๋าของเรา
เอาแต่พอดีแล้วกันนะฮะก็โชคใครโชคมันนะครับ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ
อย่าลืมนะคะทำงานด้วยนะคะหนึ่งสมองสองมือ
ต้องขยันทำมาหากินด้วยนะครับ